คุณผู้ชมคะเช้าวันจันทร์แบบนี้มีเรื่องราวที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ
แล้วก็เป็นเรื่องให้ได้ชื่นใจกันนะคะเป็นคุณลุงที่ป่วยเป็นอมพลึก
วัย หกสิบสี่ ปีค่ะ เขามาร่วมปั่นจักรยานในโครงการปั่นทั่วไทย
รับน้ำใจช่วยผู้พิการ เป็นการปั่นระดมทุนช่วยเหลือคนพิการทั่วประเทศนะคะ
นายกิติคุณสุกเกษมหรือว่าลุงชิดวัย หกสิบสี่ ปี แล้วก็ลุงพินิจตรุสะวัย หกสิบแปด ปี
เป็นสองนักปั่นชาวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะสองคนนี้เขาร่วมใจกันออกปั่นจักรยาน
ตามโครงการปั่นทั่วไทยรับน้ำใจช่วยผู้พิการ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ก็ปั่นกันที่ถนนสายเอเชียหมายเลข สิบสอง แม่สอดริมเมย
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ลุงชิดเล่าให้เราฟังนะคะว่า
แปดปีก่อนเนี่ยลุงชิดเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
แต่เกิดป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะก็เลยทำให้ลุงชิดเป็นอัมพฤกษ์บริเวณขาขวา
บริเวณข้างขวานะคะแล้วก็กลายเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวไป
ลุงชิดบอกว่าถึงแม้จะป่วยแต่ลุงชิดไม่ท้อนะ
ก็สู้ชีวิตมาเรื่อยจนได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหว
แล้วก็หันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังด้วยการปั่นจักรยานนี่แหละ
แต่ว่าจักรยานเนี่ยมีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของลุงชิดนะคะ
จากนั้นก็รวมกลุ่มกันกับเพื่อนร่วมทำกิจกรรมทำความดี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือโครงการปั่นทั่วไทยรับน้ำใจช่วยผู้พิการ
ซึ่งก็เริ่มเดินทางมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ระหว่างทางก็มีประชาชนร่วมสมทบทุนทำบุญกันต่อเนื่องเลยค่ะ
ผมไปช่วยคนพิการไปเอาเงินที่ได้รับบริจาคมอบให้คนพิการแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้เขา
ลุกขึ้นมาสู้ ผู้นอนติดเตียงหลายๆคนพบปะที่ไหนก็ทักทายกันได้ครับ
จะร่วมบริจาคก็ได้ครับ เงินถึงมือคนป่วยแน่นอนครับ
ลุงชิดบอกด้วยนะคะว่าเมื่อเดินทางผ่านจังหวัดไหนเนี่ยเขาจะมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่ช่วยเหลือคนพิการ
เพื่อนำเงินที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมสมทบทุนส่งมอบให้กับคนพิการที่สมควรได้รับการช่วยเหลือ
จังหวัดละสามรายค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง
ล่าสุดก็มอบเงินช่วยเหลือกับผู้พิการในอำเภอแม่สอดสามรายแล้วนะคะ โดยกิจกรรมนี้เขาจะจัดอย่างต่อเนื่อง
เพื่อช่วยเหลือผู้พิการในภาคต่างๆทั่วทั้งประเทศ โดยหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้พิการที่
จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ